ก่อนหน้านี้นะคะมีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคำแนะนำ
จากหน่วยงานต่างที่มีต่อสบคเองนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรการการผ่อนปลน
ผ่อนคลายเรื่องเกี่ยวกับจะเปิดสถานที่ไหนได้บ้าง
โดยมีการแบ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงโดยใช้สัญลักษณ์ของสี
ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองสีเขียวสีแดงเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ สีสีใช่ไหม ค่ะ
อันนี้ยังถือว่ายังคงเป็นแนวคิดอยู่แต่อย่างไรก็ตาม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ติดตามให้ดีการแถลงข่าวจากสบคนะคะ
จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เปิดโทรทัศน์รอไว้เลยเพราะวันนี้จะเคลียร์ทุกประเด็นเลย
เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการผ่อนปลนต่างซึ่งจะมีประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
หลัดกระทรวงมหาดไทยประธานหอการค้าร่วมแถลงด้วย
และร่วมตอบข้อซักถามจากทางสื่อมวลชนวันนี้ถือว่ารายละเอียดนะคะ
จะมีค่อนข้างเยอะทีเดียวเกี่ยวกับมาตรการที่ได้พูดไปเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งมาตรการที่ก่อนหน้านี้ในแต่ละจังหวัดก็มีความแตกต่างกันไปในเรื่องของระยะเวลา
ก็คือการงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือเมื่อวานนี้นอกจากทางสบคจะแถลงเกี่ยวกับตัวเลข
ผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติมและผู้ที่เสียชีวิตเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับมาตรการการงดขายแอลกอฮอล์ค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวบอกว่า
บคจะขยายระยะเวลาออกไปอีกซึ่งจะสิ้นสุด
ตอนแรกจะสิ้นสุดก็คือวันนี้นะคะสามสิบเมษายน
และจะมีการประกาศใหม่สามพฤษภาคมก็มีการตีความกันไปว่า
งั้นแสดงว่าหนึ่งสองมันเป็นช่องว่างออกไปซื้อได้แล้วสิ
แล้วคนขายก็บอกอ้าวฉันขายได้แล้วสิ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่ายังไม่มีข้อสรุปแบบนั้น
ตอนนี้ประหลัดกระทรวงมหาทัยออกเอกสารแจ้งไปถึงผู้ว่าราชการทุกแห่งทุกจังหวัดว่า
หากยังคงมีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉินเอง
ทางจังหวัดก็จะต้องรอคำสั่งเชิงนโยบายจากสบคก.
เพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพพร้อมกันทั่วประเทศ

ส่วนเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
เรื่องของการผ่อนปลนแปดสถานที่ที่จะเปิดให้บริการได้

เอามาฟังรายละเอียดกันอีกครั้งทีนี้มีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมนะคะ
ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ทั้งเรื่องของผู้ประกอบการเอง
ที่จะมีโอกาสเตรียมตัวและคนที่รอจะไปรับบริการ
สถานที่มีอะไรบ้างสิ่งแรกค่ะสถานที่แรกร้านอาหาร
แต่ย้ำว่าจะต้องเป็นร้านอาหารที่อยู่นอกห้างสรรพสินค้า
ร้านอาหารที่ไม่ติดแอร์เป็นร้านอาหารที่เปิดโล่ง
เอาถามว่าถ้าร้านฉันติดแอร์แล้วเปิดกระจกได้ไหมไม่ได้นะคะ
ต้องเป็นสถานที่มีความเปิดโล่งที่ค่อนข้างชัดเจน
และร้านอาหารต่างนี้ค่ะจะต้อง ให้บริการในลักษณะการจองคิว
และช่วงที่มารอจองคิวอยู่ที่หน้าร้านก็จะต้องมีการจัดระบบระเบียบให้เรียบร้อย
ระยะห่างทางสังคมห่างกันสองเมตรเจลแอลกอฮอล์และตรวจวัดอุณหภูมิ
รวมถึงจะต้องทำความสะอาดร้านทุกชั่วโมงด้วย
ร้านต่อไปค่ะที่ผ่อนปลนจะให้เปิดได้ก็คือร้านตัดผม
ขออภัยนะคะตลาดสดและตลาดนัดเนี่ยนะคะให้ขายของได้ทุกประเภท
แต่ต้องจำกัดทางเข้าทางออกเพื่ออะไรเพื่อยังคงมาตรการที่เข้มงวด
แอลกอฮอล์และตรวจวัดอุณหภูมิสถานที่ต่อไปร้านตัดผม
ร้านเสริมสวยอนุญาตเฉพาะสามบริการเท่านั้นนะคะ ตัดสระใด
จองคิวล่วงหน้ามารับบริการได้คนละสองชั่วโมง
และหลังจากนั้นผ่านไปสองชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางร้านต้องมีการทำความสะอาดทั้งร้านคนที่มารอคิวนะคะ
ห้ามมาออกันอยู่อยู่ที่บริเวณหน้าร้านส่วนคนที่เป็นช่างตัดผม
เป็นช่างเสริมสวยต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วย
และจะต้องสวมเฟสชิลทับอีกทีหนึ่งค่ะส่วนสถานที่ต่อไป
โรงพยาบาลคลินิกและสถานพยาบาลแต่แต่นะคะ
ไม่รวมถึงคลินิกเสริมความงามและสถานีบริการ
เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมน้ำหนักต่าง
เพราะว่าตรงนี้อาจจะต้องมีการทำงานระหว่างผู้ที่ให้บริการกับผู้ที่รับบริการอย่างใกล้ชิด
อันนี้ยังก่อนนะคะ ส่วนสถานที่ต่อไป
คนที่อยากออกกำลังกายช่วงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติมานาน
อาจจะพุงออกแล้วเนี่ยนะคะบอกอยากจะไปตีกอล์ฟ
สนามกอล์ฟเปิดได้นะคะแต่แต่ละกวนปกติคนไปสนามกอล์ฟเขาก็จะไปกวนใหญ่ใหญ่ไง
อาจจะไปยืนคุยกันยืนออกันในช่วงระหว่างตีแต่ละหลุมเนี่ยนะคะ
แต่ละกวนไม่ควรเกินสองคนตีกันเงียบค่ะ
ตีกันแค่สองคนแคดดี้ผู้ที่ให้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัยและเฟสชิลด์ด้วย
ส่วนสถานที่ต่อไปเป็นสถานที่ออกกำลังกายเอาเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ว่าจะเป็นศูนย์กีฬาและศูนย์เยาวชนของกรุงเทพมหานคร อนุญาตให้เปิดได้
แต่กีฬาที่เป็นประเภททีมค่ะฟุตบอลบาสเก็ตบอลวอลเล็บบอล
ที่มันต้องเล่นเป็นทีมแล้วมันต้องใกล้กันอันนี้งดก่อนนะคะ
ส่วนเล่นเดี่ยวมีระยะห่างกันได้ค่ะแบตมินตัน
ก็คือ ร้านตัดขนสัตว์คลินิกและโรงพยาบาลสัตว์
ให้บริการได้แต่เจ้าของสัตว์ทั้งหลายจะต้องจองคิว
และห้ามมานั่งรอเป็นระยะทางยาวหรือนั่งใกล้กัน
ที่บริเวณสถานที่นี้นะคะส่วนสถานที่สุดท้าย
สถานที่ที่แปดที่จะเปิดให้ก็คือสวนสาธารณะ
เข้าไปออกกำลังกายได้พักผ่อนได้แต่ห้ามจับกลุ่มสังสรรค์
หรือรับประทานอาหารร่วมกันออกกำลังกายได้เนี่ย
เน้นการเดินการวิ่งการปั่นจักรยาน
แต่จะต้องอยู่ในระยะที่ค่อนข้างห่างกัน
ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวว่า หนึ่งถึงสอง เมตรอาจจะไม่พอนะคะ
สำหรับคนวิ่งคนเดินคนปั่นจักรยานอาจจะเป็น สี่ถึงห้า เมตรด้วยซ้ำไปนะคะ
ส่วนกีฬาที่เป็นกลุ่มคนที่ไปรำไทเก๊กแอโรบิก
อันนี้ยังก่อนนะคะยังไปไม่ได้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เองร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานคร
ย้ำว่าการจะเปิดอนุญาตให้ได้วันไหน
พูดไปทั้งหมดให้รายละเอียดไปทั้งหมด
จะเปิดวันไหนรอความชัดเจนจากทางรัฐบาลก่อนก็คือวันนี้นะคะ
แต่ที่กรทมจะต้องประกาศรายละเอียดแบบนี้ให้ทราบก่อน
เพื่อให้ผู้ประกอบการไงคะได้มีโอกาสเตรียมตัวกันประมาณ สองถึงสาม วัน
พร้อมกับเงื่อนไขแล้วก็ข้อกำหนดปลีกย่อย
ที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
อ้าว ฟังสถานที่แปดสถานที่นี้แล้ว
ฉันจองก่อนเลยค่ะสวนสาธารณะอยากไปออกกำลังกายเลย
หลายคนรอนะคะแล้วจะบอกว่า
ผลจากการที่มาตรการต่างเริ่มคลายล็อกเริ่มผ่อนปลนได้มากขึ้น
เป็นผลมาจากคนไทยทั้งประเทศร่วมไม้ร่วมมือกัน
สะท้อนได้จากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มันลดลงเรื่อยนะคะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งงบประมาณที่มันจำกัด
เราไม่สามารถที่จะช่วยได้ทุกภาคส่วนทุกคน
หลายคนเดือดร้อนก็เอาล่ะพอร่วมด้วยช่วยกันผ่อนคลาย
เราก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค้าขายได้ตามปกติ
แต่มาตรการต่างยังคงต้องคงไว้นะคะ
เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
งบมันมีถมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มนะ